ก็คือรับแจ้งว่ามีรถยนต์ชน barrier แท่นแท่น barrier นะครับ
ใกล้เคียง ซอยศรีด่าน ยี่สิบสอง นะครับ ทางกู้ภัยสำโรงเหนือเนี่ยก็ไปตรวจสอบ
ครับ ไปตรวจสอบในที่ที่เกิดเหตุนะครับ ก็พบ รถชนในลักษณะ
ยับเลยครับช่วงหน้าเนี่ยยับ นะครับคนคนขับ ยังนั่งอยู่ ภายในภายในรถ อ่าฮะ
นะครับ ไม่สามารถขยับเขยื้อนออกมาได้ ก็จึงเข้าให้การช่วยเหลือ
คนขับมีอาการอะไรยังไงบ้างได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
คนขับมีขาท่อนบนผิดรูปนะครับ ด้านขวาขาท่านด้านขวาท่อนบนผิดรูป ด้านไหน
ครับผมก็คือขาหักใช่ไหม อ่าฮะแล้วส่วนผู้หญิงล่ะฮะ ใช่ ผู้หญิง ปีนปีนออกมาจากจากรถ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอก ใช่ครับคือเขาปีนออกมาเองใช่ไหมแล้วแล้ว เรา
เรายังไปไม่ถึงใช่ไหม คือ ใช่ ไปไปถึงก็คือเขาออกมาแล้ว
คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเยอะ อ่าแล้วส่วนผู้ชายเราช่วยให้การช่วยเหลือยังไง ครับ
ในเบื้องต้น ก็ ดามดามแล้วก็ให้การช่วยเหลือ เอาออกมาเพราะว่าในที่เกิดเหตุมีน้ำมันรั่วไหล
เป็นจำนวนมากครับเรากลัว กลัวเกิดการ อุบัติเหตุซ้ำซ้อน อ่ากลัวเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วก็กลัวเกิดประกายไฟขึ้นมาเพราะเนื่องจากตรงนั้นมีน้ำมันเป็นจำนวนมากครับ
แล้วเอาไปส่งที่ไหนฮะโรงพยาบาลที่ไหน เอาไปส่งโรงพยาบาลศิครินทร์ครับ
เป็นความประสงค์ของ ทาง ตัวผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บ อืมแล้วตอนนั้นเราทราบหรือยังครับว่า
คนที่ได้รับบาดเจ็บกับคนที่มาในรถเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอะครับ ยังไม่ทราบครับตอนนั้น
คือมันมันค่อนข้างชุลมุน เราก็สนสนใจที่ผู้บาดเจ็บอย่างเดียว
ก็เลยไม่ได้ไปดูว่าใครเป็นอะไรยังไง เราให้เวลาในการเราเราช่วยเหลือเนี่ย
ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนอะ ประมาณเกือบสิบนาทีครับเพราะว่า กว่าจะเอาเขาออกมาจากรถได้
มันค่อนข้างลำบากเพราะว่าเขา ขาหักแล้วก็ร้องครวญครางอยู่ตลอด
แล้วบริเวณนั้นมีอะไรที่จะบ่งชี้ได้ไหมว่ามันเป็นเกิดอุบัติเหตุจากอะไร
เป็นลักษณะถนนหรือว่ามันมีน้ำมันอะไรหกบ้างไหมตอนที่เราไปเจอเหตุครั้งแรกอะฮะ
ไม่ ไม่มีนะครับก็คือ เขาเสียหลักชนบาริเออร์ตรงเกาะกลางอะครับ
แต่แต่ว่า เสียหลักเพราะอะไรเราก็ยังไม่รู้ เราก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บอย่างเดียว ซึ่ง ไม่ไม่รู้ครับอันนี้ครับ